คุณผู้ชมฮะแต่ว่าดูเรื่องของการกำหนดการจัดงานกันหน่อย
ว่าวันนี้มีขั้นตอนแล้วก็มีช่วงเวลาอย่างไรบ้างนะครับ
คือสถานที่จัดงานอย่างที่เราทราบกันดี
ก็คือคริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพนั่นเองนะครับ
จะจัดงานขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด คือวันนี้

เตรียมความพร้อมหลากหลายด้านเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งพิธีไว้อะไรจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
แล้วก็เสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะเป็นเวลาเดียวกันนี้ทั้งสามวันนะครับ
ตั้งแต่วันนี้วันศุกร์นะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ท่านศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนะนุรัตินะฮะ
ท่านประธานมูลิธิคิตจักรคณะแปปติส
และศิษยาพิบาลคริสตจักรแห่งความสุขนะครับ

ว่าการจัดงานคุณเอสุปชัยและคุณอ้ำพัชราภา
ได้เนรมิตห้องประชุมชั้นสาม
ที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพให้เป็นดั่งสวงสวรรค์
ดอกไม้นานาพันธ์ในโทนสีขาวสีชมพูและโอโรส
เพื่อส่งนางฟ้าแตงโมกลับสู่สวรรค์นะครับนี่คือธีมของการจัดงาน
โดยตลอดเส้นทางการเดินทางเข้าสู่ห้องพิธีนั้นนะครับ
ก็จะมีซุ้มแสดงเรื่องราวผลงานภาพถ่ายของคุณแตงโมนิดา

ให้กับแขกผู้ร่วมพิธีได้ร่วมลำลึกถึงคุณแตงโมนะครับ
ขั้นตอนการจัดพิธีการตลอดทั้งสามวันนะฮะ
จะเริ่มขึ้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
โดยจะมีเพื่อนสาวคนสนิทของคุณแตงโมสามท่านนั้น
สลับกันทำหน้าที่พิธีกร
คืนแรกเป็นคุณโบทีเคนะครับสำหรับคืนนี้
ส่วนคืนที่สองจะเป็นคุณบลูเอริกา
แล้วก็คืนที่สามก็คือคุณกระติ๊บชวันกรนะครับ
แต่ละคนบอกว่าจะทำหน้าที่พิธีกรให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะส่งแตงโมสู่สวรรค์เนี่ยนะครับ
โดยในแต่ละคืนนั้นจะมีการบันเลงเพลงเปียโน
หลังจากนั้นผู้ใหญ่และสมาชิกอาวุโส

จากนั้นนะครับจะเป็นการขับร้องเพลง
ที่คุณแตงโมชอบร้องแล้วก็ชอบฟัง
เวลาที่ร่วมพิธีในโบสถ์นะครับ
คืนแรกที่จะขับขานกันก็คือบทเพลง
พรุ่งนี้นะครับโดยคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจเป็นบทเพลง
ที่เราให้คุณผู้ชมรับฟังตั้งแต่ต้นรายการนะฮะ
ถ้าเรามีเพลงอีกสักนิดนึงเปิดให้คุณผู้ชมฟังสักหน่อยนะฮะ
บทเพลงพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนคืนนี้จะได้ยินเสียง
จากพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ นะครับ นี่บทเพลงนี้นะฮะ ใช่ เนี่ย เราจะได้พบอะไร คงมีคำถาม
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นบทเพลงแรกที่จะถูกขับขานในวันนี้

ใช่ค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่คุณตังโมชอบมาก
ตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าเพลงแรกอาจจะเป็นเพลงพระเยซูทรงห่วงค่าหรือไม่
แต่คือพี่ปูอัญชาลีก็ไปคุยกับเพื่อนเนี่ยนะคะ
แล้วก็สรุปออกมาว่าเพลงพรุ่งนี้เหมาะกับคุณตังโมมากกว่า

เนื้อหาในเพลงคือการบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจออะไร
เราจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าเราจะได้พบความสุขหรือว่าความทุกข์
แต่ว่าเราจะมีพระเจ้าคอยนำทางให้กับพวกเรานะคะ

ซึ่งจะขับร้องคุณโดยคุณบีพิรพัฒน์นะครับ
ส่วนคืนสุดท้ายจะเป็นบทเพลงรักอัศจรรย์
ขับร้องโดยคุณบอยพีชเมเกอร์นะครับ
แล้วก็ในแต่ละวันในช่วงท้ายก็จะมีการเปิดคลิปประวัติของคุณแตงโม
สำหรับการกล่าวไว้อะไรนั้นนะครับ
จะเริ่มจากคุณแม่พนิดาจะเป็นผู้กล่าวถึงลูกสาวนะครับ
ค่ำคืนนี้เราจะได้ยินเสียงของคุณแม่ในการกล่าวถึงลูกสาวคุณแตงโมนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับคุณเอสุภาชัยจะกล่าวไว้อะไร
จากนั้นจะมีคณะนามัศกาลของคริสตจักรแห่งความสุข
จะร่วมการขับร้องบทเพลงอำลาต่อด้วยการแบ่งปันคติธรรมนะครับ
โดยตัวแทนครอบครัวจะกล่าวขอบคุณแขกเป็นการต่อไป
แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการเปิดคลิปเพลงแล้วก็ภาพที่สวยงามของคุณแตงโม
ขั้นตอนต่อไปก็คือการกล่าวขอพรให้ครอบครัวและแขกที่ร่วมพิธีทุกคนนะครับ
และภายหลังเสร็จสิ้นพิธีตลอด สอง ชั่วโมงนะครับ
ทางคณะเจ้าภาพจะแจกหนังสือด้วยรัก
ภาพหน้าปกเป็นรูปของคุณแตงโมที่สวยงาม
เป็นที่ลึกให้กับแขกที่ร่วมพิธีด้วยนะครับ
ตลอด สาม วันของพิธีไว้อะไรนะครับจะไม่มีการนำร่างของคุณแตงโมมาเข้าร่วมพิธี
โดยร่างนั้นจะยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
จนถึงเช้าวันที่สิบสี่มีนาคม
ทางครอบครัวจะเดินทางไปรับร่างคุณแตงโม
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
ซึ่งงานในส่วนของการทำพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
จะมีสมาชิกในครอบครัวของคุณแตงโมเท่านั้นที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับ
แล้วก็จะมีการเก็บอัฐิและเท่ากระดูกในวันที่ สิบห้า มีนาคม
ส่วนจะนำอัฐิของคุณแตงโมไปเก็บที่ใดนั้นนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่พนิดาด้วยนะครับ

ส่วนรายงานออกมาว่าวันนี้นะมีผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน
ครบถ้วนแล้ว หนึ่งพัน ท่าน
ก่อนที่จะเข้าไปร่วมงานจริงทั้งสามวันเนี่ย
คนลงทะเบียนเต็มหมดแล้วนะคะแล้วก็สำหรับพิธีไว้อาลัย
พิธีรำลึกไว้อะไรแบบนี้บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศที่สงบอบอุ่น

คือจะมีแต่ความอาลัยระลึกถึงคิดถึงคุณงามความดีของผู้ที่เสียชีวิต
เหมือนเป็นการส่งความหวังให้กำลังใจ
แล้วก็เตือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ดูแลเอาใจใส่กับคนที่ยังอยู่
ดังนั้นบรรยากาศก็จะเหมือนกับอยู่ในสวงสวรรค์
การแต่งตัวเนี่ยก็จะไม่ใช่แต่งตัวสีขาวดำนะคะ
จะเป็นการแต่งตัวตามสีที่ผู้เสียชีวิตชอบ
เพื่อเป็นการระลึกถึงแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วย
ใช่นะครับส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการจะรับชมการไลฟ์สดพิธีไว้อะไรในครั้งนี้นะครับ

เพราะว่าเขามีการจำกัดจำนวนของผู้เข้าร่วมพิธีนะครับ